นักวิเคราะห์เห็นตรงกันครับว่าการแข่งขันต่อจากนี้
สมรภูมิในพื้นที่ต่างจังหวัดจะมีการแข่งขันมากขึ้น
เพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ
ช่วยลดจำนวนการตั้งเสาสถานีฐาน
ตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่ต่างจังหวัด

หลังจากนี้จะเห็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ลุกตลาดผู้ใช้งานในต่างจังหวัดมากขึ้น
เขาจำเป็นจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ดึงให้เขาใช้ข้อมูลดิจิทัลตรงนี้แหละ
ในการทำธุรกิจให้เท่าเทียมกับบริษัทใหญ่ๆ
แนวโน้มนี้จะเห็นในเร็วๆนี้
ไม่ต้องไม่ต้องมองไปไกล สามสี่ ปีปีหน้าก็เห็นแล้วล่ะนะครับ
เมื่อเมื่อเมื่อการประมูลคลื่น เก้าร้อย จบลง
เป็นจุดขายที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
ผลักดันให้เกิดคอนเทนต์มากมาย
มาช่วยขยายจำนวนผู้ใช้งานในตลาดค่ะ
หนึ่งคือขยายจำนวนผู้ใช้นะครับ
กับ สอง ขยายปริมาณการใช้ต่อหัว

และแถมว่าถ้าเรามองการเติบโตของตลาดสมาร์ทโฟน
เจ้าเนี่ยแล้วครอบคลุมเกือบจะทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นหลักอันดับแรกของเขาเนี่ยคือการเพิ่มปริมาณการใช้ต่อหัวมากกว่า นะครับซึ่งมันจะเป็นชูจุดเด่นของ สี่จี แหละครับ นอกจากนี้นายธีระยังประเมินว่า
มีผู้ให้บริการรายใหม่เข้ามา อาจส่งผลต่อการแข่งขันในเรื่องของราคา แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีหน้าใหม่ที่เข้ามาได้สัญญาณไปปั๊บเนี่ย การแข่งขันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับจะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีสี่เจ้ามันเป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาอีกทางนึงแล้ว ซึ่งเจ้าที่สี่เนี่ยอาจจะ
เป็นเจ้าใหม่นะครับอาจจะชูธงในเรื่องของว่าเราไม่ได้ครอบคลุม
แต่ว่าเรื่องของ pricing เรื่องของราคาเราดีกว่า ทั้งนี้นักวิเคราะห์ยังเห็นตรงกันว่า
การทำตลาดด้านคอนเทนต์จะกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ

นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าหลังจากนี้พฤติกรรมการรับชมรายการโทรทัศน์ผ่านทางสมาร์ทโฟนจะมีมากขึ้นค่ะ
จากการที่ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หันมาจับมือกับพันธมิตรด้านสื่อ
ในการจัดทำแพ็กเกจการให้บริการคอนเทนต์ด้านความบันเทิงข่าวสารต่างๆ ที่จะมีราคาถูกลง หวังดึงผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นค่ะ
นอกจากนี้จะมีการจับมือกับภาคธุรกิจอีคอมเมิร์ซในการจัดทำวิดีโอโฆษณา
รวมถึงจะเห็นภาพของอุปกรณ์อื่น ๆ ที่นอกเหนือจากสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต อย่าง wearable device หรือเทคโนโลยีสวมใส่ได้ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ก็จะเข้ามามีบทบาทใน
และนำไปสู่การขายอุปกรณ์พร้อมซิมเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ส่งผลให้การแข่งขันตลาดโทรคมนาคมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน